จังหวัดตากช่วงกลางดึกที่ผ่านมาสักประมาณสี่ทุ่มครึ่งค่ะ
มีคนไปเจอว่าผู้ชายคนหนึ่งนอนกลางถนน
ทีนี้เดี๋ยวก็กลัวว่ารถมาอาจจะทับกลายเป็นอุบัติเหตุ
เรื่องของการเสียชีวิตไปได้โทรแจ้งกู้ภัย
ให้กู้ภัยมาตรวจสอบกู้ภัยมาตรวจสอบคำตอบจากคลิปนี้ค่ะ
ว่าทำไมมานอนกลางถนนคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้พร้อมกันนะคะ

ดูจากอากับกิริยาของกู้ภัยและผู้ชายคนที่ไปนอนกลางถนน

ว่าทำไมมานอนอยู่กลางถนนนะ
เมาไม่กลับหลับดีกว่าค่ะ

พลเมืองดีเข้าไปแบกร่างมาวางไว้ข้างทางแบบนี้

นี่แหละพลเมืองดีเขากลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุ
เดี๋ยวรถจะมาทับคุณลุงคนนี้เข้านะคะ
นี่ค่ะจุดเกิดเหตุก็คือริมถนนภายในหมู่บ้าน
บ้านชะลาดตำบลป่ามม่วง

ผู้ชายคนนี้อายุประมาณหกสิบห้าปี

คุณนักข่าวคุณดูเอาเองนะ

เห็นไหมเมื่อสักครู่เนี่ยทำมือแบบ นั่นแหละ นั่นแหละค่ะ เออ คือกู้ภัยต้องช่วยลุ้นน่ะว่าจะแบบลุกขึ้นไหวหรือเปล่านะคะ โอ้โอ้โอ้ หัวจะทิ่มไหม จะไปข้างหน้าหรือจะไปข้างหลังเอา เอา
กู้ภัยบอกอื้อหือลุงเหม็นจังเลย

นะคะกลิ่นเหล้าเนี่ยหึงเลยนะคะ

พลเมืองดีบอกว่าตอนแรกเนี่ยอย่างที่บอกไป

แต่ไปตรวจสอบตามร่างกายเนี่ย

ทราบแบบนี้ฟังนะคะ

ลุงไปเที่ยวงานวัดในหมู่บ้าน

แต่เดินเลยปากทางเข้าบ้านตัวเอง

เลยไปประมาณเกือบครึ่งกิโล
กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็คงไม่ไหวนะคะ
สุดท้ายล้มตัวนอนดีกว่าค่ะ
นอนอยู่แบบนั้นแล้วลุงลุงเอ้ยลุงไปนอน กลางถนนไง

พาตัวผู้ชายคนนี้ไปส่งถึงบ้าน

ทิ้งตัวนอนกลางสนามหน้าหน้าบ้านเลยนะคะ

คุณไม่ไปนอนในบ้านก็เรื่องของคุณลุงแล้วกันนะคะ

ไม่เมา ไหว ไหวไหม